คราวนี้ใหญ่ครับซอยคอยอยู่กลางถนนค่ะ
หนุ่มสาวคู่นึงนะเขาขับรถกลับบ้านกลางดึกนะตีสอง

ไหนถ่ายแล้วไม่เห็น นั่นไง ซูมมาเลย โอ้ พี่ถ่ายนี่ก็กลัว เหยื่อจระเข้ ใช่ไหมหรือตุ๊กตา ไม่ตัวจริงขยับลูกกระเดือกอยู่
น้ำแข็งสองคนนี้ก็ไปเที่ยวไนท์ซาฟารีกันเหรอหรือยังไง
อยู่กลางถนน ถ้าจะเจอเต่าเจออะไรแบบนี้พี่ว่ายังโอเคนะ ตัวเงินตัวทองยังโอเคถูกไหมพี่
เออแต่เนี่ยจราเข้แล้วเป็นยังไงคะนอนกระดิกกระเดือกอยู่กลางถนน

นี่คืออยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์มากคือคิดในสิ่งดีคิดในทางดีไว้ก่อนไง
แต่เนี่ยค่ะมานอนอ้าปากอยู่แบบนี้
แล้วดูสิคุณผู้ชมคือ
สองผู้หญิงผู้ชายคู่นี้เนี่ยนะคะเขา
เขาตกใจอะแล้วจราเข้เนี่ย
เอาจริงนะตอนนี้โดนจับไปเรียบร้อยแล้ว
คนที่จับก็คือนายนัทพงศ์สมสนอง
เป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิกุศลสงเคราะห์เกาะสมุยค่ะ
คือเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ช่วงประมาณตีสองเนี่ย
ได้รับแจ้งจากนายวสสันดำทองที่เป็นคนถ่ายคลิปนั่นแหละ
ว่า ทั้งเธอกับแฟนเนี่ยนะ
ขับรถผ่านซอยเขาพระที่ตำบลบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยที่สุราช
แล้วทีนี้เห็นเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
มานอนขวางถนนอยู่แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
มาช่วยจับตอนแรกอะนะ ทางกู้ภัยยังไม่เชื่อเลย
แต่พอทางคนที่เขาถ่ายภาพเนี่ยเขาส่งคลิปส่งภาพมาให้ดู
ตกใจกู้ภัยเองก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
การจับจอราเข้เนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของกู้ภัยเหมือนกันนะคะ
พอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าจราเข้มันก็ค่อยค่อยไปแอบอยู่ใกล้พุ่มไม้ข้างทาง
ค่อยคลานไปใช้เวลาประมาณสิบนาทีจับเอาไว้ได้
ก็น่าจะเป็นจราเข้ที่มีคนเลี้ยงไว้แล้วก็หลุดมา
เดี๋ยวให้ฟังเสียงกู้ภัยกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบเกือบสิบนาทีครับผมเพราะว่าก็ยากเหมือนกันครับ

แต่ช่วงช่วงตอนที่จับก็มีมีบ้างครับ

แล้วคนที่แจ้งว่าเขาเกิดอาการหลอนเมื่อคืน
ก็ที่โทรเข้ามาเมื่อคืนก็มีอาการตกใจนะครับ

คนที่เจอเนี่ยเห็นมันคลานขึ้นมาบนถนน

จริงค่ะคนที่เจอก็ตกใจกู้ภัยเองก็ตกใจ
แล้วคนที่เจอเนี่ยนะที่ดิฉันบอกว่าชายหญิงคู่นี้เขามาด้วยกัน

พอเลิกดึกเสร็จแล้วปั๊บก็กลับมากันกับฝ่ายหญิง
แล้วตอนแรกผู้หญิงยังไม่แน่ใจว่าเป็นจราเข้

แล้วเห็นว่าเป็นจราเข้ตัวมันยาวประมาณเมตรครึ่ง

แล้วดูพันธุ์มันสิฮะเป็นมัมมี่ใช่ไหม

ก็เอามาไว้ที่ศูนย์มูลนิธิกู้ภัยกุศลสงเคราะห์เกาะสมุยก่อน
แล้วเดี๋ยวเขาจะประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
หาเขาบอกหาเจ้าของคุณ
หาเจ้าของมารับไปดูแลต่อไปเพราะเขาเชื่อว่า
มันน่าจะมีคนเลี้ยงไว้แล้วก็หลุดออกมาเป็นจราเข้น้ำจืดนะคะ